มาดูอีกข่าวหนึ่งก็เป็นการเตือนภัยกันเหมือนกันนะครับ
เตือนสังคมระวังขอทาน สี่จุดศูนย์

นี่เขาบอกไม่ได้ขอทาน สี่จุดศูนย์ เหรอ?

เรียบเคียงด้านข้างรถที่จอดติดไฟแดงอยู่อะไรก็ตาม
จากนั้นเคาะกระจกขอเงินหน้าตาเฉยเลยนะครับ

ระบุว่าช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
ขณะที่มีฝนตกและมีผู้หญิงกับผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
ผู้ชายใส่เครื่องแบบทหารบกมาเคาะกระจกรถ
ด้วยความงงแล้วก็ปนความตกใจนิดหนึ่ง
เราก็มึนแล้วก็ค่อยเปิดกระจกลง
ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ขอตังค์เราประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท บอกว่ายางรถแตกไม่มีเงินเติม
น้ำมันสามีจะติดคุกบ้างแหละต้องรีบไปเรือนจำ

อ้าวคุณถ้ามีคนมาเคาะกระจกอยู่ขอเงินคุณแบบนี้คุณตกใจไหม
ใจสิคุณแล้วก็อย่างที่บอกว่าฝนมันก็ตกด้วย

อยู่ดีมีใครก็ไม่รู้มาทำแบบนี้
ผู้หญิงคนที่โดนเคาะกระจกที่ขับรถไปติดไฟแดงอยู่ที่เจอเหตุการณ์นี้

เพราะเวลาด้วยและสถานการณ์ด้วย
ส่วนสองคนนั้นเขาก็ทำท่าเหมือนไม่พอใจ
เราก็เลยรีบปิดกระจกและไม่ได้คิดอะไรนะครับ
แต่เราจำหน้าผู้หญิงคนนั้นได้แม่นเลย
ส่วนพฤติกรรมคือเขาก็จะไล่เคาะกระจกรถ
เพื่อขอเงินโดยอ้างเหตุผลต่างนานา

ก็ไปเคาะกระจกขอกับรถคันอื่นต่ออีก

ขอเงินกันก็พูดตรงคือหน้าด้านแบบนี้เลยเหรอ
ตัวเธอเองเมื่อกลับถึงบ้านก็ตัดสินใจเล่าเรื่องให้คนที่บ้านฟัง

ตรงสี่แยกบ้านสวนเหมือนกันเด๊ะเลย
และได้ให้ความช่วยเหลือไปด้วยคือให้เงินไปด้วยแหละ
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันที่จุดเดิม

เขาได้ขี่รถจักรยานยนต์มาข้างเราเช่นเดิม
เราหันไปมองแล้วก็จำหน้าได้เป๊ะเลย
ผู้หญิงคนเดิมเป๊ะเลยเพราะฝังใจเลยค่ะ
รอบนี้เขาได้แต่มองค่ะไม่ได้เคาะกระจกรถเรา
คือคุณอยู่ขับมาจอดข้างจ้องมองเข้ามาในรถเรา

แล้วก็ทั้งคู่เขาจะเลือกเคาะเฉพาะรถที่ดูดีมีราคาเท่านั้น
ทั้งนี้มีผู้เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันจำนวนมากเลยนะครับ

และยังมีผู้เสียหายหลายคนที่เปิดเผยเหมือนกัน
บอกเคยเจอพฤติกรรมของชายหญิงคู่นี้ในลักษณะแบบนี้กลางท้องถนนครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามกับภูมิกับการสพเมืองชมบุรีนะครับ
พันธ์ตำรวจเอกอตินันนุษนาฏ
เปิดเผยว่าหลังจากได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ได้สั่งการไปยังตำรวจทั้งสายตรวจและตำรวจจรา
จรให้เฝ้าสังเกตชายหญิงตามลักษณะดังกล่าวที่ถ่ายรูปไว้ได้
หากพบให้ควบคุมตัวมาสอบสวนหารายละเอียดและความผิด
ส่วนทะเบียนรถได้ให้ชุดสืบสวนหาชื่อเจ้าของผู้ครอบครองรถที่แท้จริง
แล้วก็ฝากให้ผู้เสียหายที่โดนข่มขู่เรียกเอาเงินมาแบบนี้มาแจ้งความ
เพื่อเป็นหลักฐานสำหรับการดำเนินคดีในการที่จะจับกลุ่มชายหญิงคนนี้เข้าคุกต่อไปด้วยนะครับ
ถึงบอกเป็นขอทาน สี่จุดศูนย์ เหรอ แล้วก็ขอทานกลางถนนเลยนะฮะ
ภัยอันตรายมีอยู่รอบตัวจริงนะคุณผู้ชม